หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาตามหากันว่าเอ๊ะดาราผู้ชายคนนี้คือใครเนี่ย

สาวคนหนึ่งเขาบาดเจ็บแขนหักผิดรูปแล้วบอกจะยอมชดชงชดใช้
ต่างนานาสุดท้ายเจรจากันเนี่ย
ก่อนที่จะหายกันไปแล้วตามหากันไม่เจอ

ใช่ค่ะทางผู้เสียหายขอสองหมื่น
แต่ทางฝ่ายคนก่อเหตุบอกมีเงินจ่ายไหวแค่หมื่นนึง
ตอนนั้นนะค่ะแล้วนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะวันที่เกิดเหตุนี่นะฮะ
ชนละอ่าจังหวะตรงนี้ชนแล้วนะครับ
ทุ่มสี่สิบห้านาทียี่สิบห้าเมษายน
เดี๋ยวขอดูตั้งแต่ต้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
สี่แยกลำสาลีนะครับเขตบางกะปิกรุงเทพ
นี่จักรยานยนต์เข้ามาเลนซ้าย มันจะมีทางโค้งทางแยกตรงนี้นี่
แล้วรถเก่งของดารานุ่มคนนี้อยู่ดีหักซ้ายเลย

ก็ไปชนเขารถก็ล้มลงไปแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ

ก็เปิดประตูรถลงมาก็มาช่วยลากจักรยานยนต์เข้าข้างทาง
แล้วก็เอารถตัวเองเนี่ยเลื่อนเข้ามา
แล้วดารานุ่มคนนี้เนี่ยก็เป็นคนขี่จักรยานยนต์ ของหญิงสาวคนนี้
กลับไปจอดทิ้งเอาไว้ให้ที่คอนโดของคนเจ็บ
ส่วนแฟนสาวของดารานุ่มคนนี้ก็คือขุนชานนท์เนี่ย
เขาก็ขับรถพาหญิงสาวคนเจ็บเนี่ยไปโรงพยาบาล
ทีนี้เนี่ยที่เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาก็เพราะว่า
หลังจากที่มันเกิดเหตุตรงนี้นะครับคนเจ็บคือนางสาวปรารถนาโรจนะแก้วประเสริฐอายุยี่สิบ
ส่วนคนขับรถเก๋งที่มาชนเนี่ยคือนายชานนท์อัคระชาตะ
หรือว่าขุนดารานักแสดงวัยสามสิบเอ็ดปีนี่นะฮะ
บอกดาราชายขับรถชนวัยรุ่นจนแขนผิดรูป
ตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่างแต่ขอจ่ายค่าทำขวัญหนึ่งหมื่น
เพื่อจบเรื่องและยังท้าผู้เสียหายไปแจ้งความบอก

สุดท้ายก็รู้แล้วล่ะภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจน
วันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับคนเจ็บนะฮะน้องติ๊กนะฮะนางสาวปรารถนา
บอกว่าทางฝั่งของขุนชานนท์เนี่ยตอนที่เกิดเหตุเขาหักเลี้ยวทันที
ไม่เปิดสัญญาณไฟด้วยเธอขี่จักรยานยนต์มาทางตรงนะ
ก็ถูกชนเข้าจนล้มลงแล้วก็อย่างที่บอก
แฟนของขุนเนี่ยก็มาพยุงเธอแล้วก็พาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
เบอร์โทรไว้ให้ถ่ายบัตรประชาชนของขุนไว้ให้ด้วยนะ
บอกว่าเอาไว้ให้ติดต่อกันตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
บอกจะรับผิดชอบทุกอย่างอยากให้จบตรงนี้ไม่อยากให้แจ้งความ
ส่วนขุนเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ของน้องติ๊กไปเก็บไว้ให้ที่คอนโด
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันติดต่อกันไม่ได้อีกเลย ค่ะ ไม่ได้เปิดไฟเลยใช่ใช่ก็คือเขาเลี้ยวซ้ายกระ
เลย อ่าตอนตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเขาว่าเขาเป็นดารา ตอนนั้นพี่เขาลงมาไม่ได้ใส่แมสอะค่ะ ก็เลย เห็นหน้าเขา ไม่ได้ ใส่แมส เขารับผิดชอบเขาอะไรไหมตอนนั้นเขาพูดว่ายังไงตอนนั้นหนูคุยกับพี่ผู้หญิงที่มาด้วยอะค่ะเขาบอกว่าเขาจะรับมา จ่ายค่ารักษาให้ ลักษณะเขาเหมือนดื่มสุราอะไรมา
ในตอนนั้นเนี่ยเขาดูจะมาดูแลเราเป็นห่วงเราเป็นอะไรบ้างไหมตอนนั้น
ตั้งแต่เกิดเหตุก็คือแลกเบอร์กันไว้แล้วก็ไม่ได้ติดต่อหนูกลับมาเลย
ใช่หลังจากหนูออกจากโรงพยาบาลหนูก็เลยแอดไลน์พี่ผู้หญิงที่มาด้วยไป
ก็คือส่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เหมือนเขาต่อรองอะค่ะ เขาบอกไหมว่าแบบเอออยากให้
ตรงนี้นะเขายอม นี่นะคะคือประเด็นที่คุณติ๊กให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
มันมีประเด็นที่สำคัญในเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ
หนึ่งตัวขุนชานนท์ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ตอนที่จะหักเลี้ยวซ้ายแล้วรถจักรยานยนต์ของเธอ
ก็อยู่เลนซ้ายสุดซึ่งก็ถูกต้องแล้วก็เลยเบรกไม่ทันชนเข้าไป
ก็เลยบาดเจ็บประเด็นที่สองที่เธอให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงไปเธอพูดถึงกู้ภัยที่ไปช่วย
กู้ภัยบอกว่าได้กลิ่นคล้ายกลิ่นแอลกอฮอล์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีการตรวจอะไรกันยังไง
เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้ไปแจ้งความอะไรกัน
ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกับว่าเอาเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลเขาก็ดูแลตรงนั้นนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวจะคุยเรื่องจะคุยกันต่อมันก็เลยไม่ได้ มันก็ตรวจอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ณจุดเกิดเหตุก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรเนาะ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายเองก็บอกว่าตัวขุนชานนท์เขาช่วยจริง
เขาช่วยอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ให้ที่คอนโด
แล้วเขาก็อะพาไปส่งโรงพยาบาลหรืออะไรให้ซีหลอกบัตรประชาชนอะไรไว้ด้วย
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาล

พอแอดไลน์ไปไปคุยกับทางแฟนของขุนเนี่ย
คือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีค่ารักษาพยาบาลกับค่าซ่อมรถเนี่ยนะฮะ
ทางแชทไลน์ที่คุยกันเนี่ยมีค่าซ่อมรถสามพันกับค่าทำขวัญเจ็ดพัน

ทางคุณแม่ของคนเจ็บก็บอกว่าขอสองหมื่นได้ไหม
เพราะค่ารักษาพยาบาลรวมแล้วกับค่าซ่อมรถเนี่ยมันตกสามหมื่นได้นะ
ลูกสาวต้องหยุดงานอีกรักษาตัวอีก
แต่ทางฝั่งนั้นเขาก็บอกเขาให้แค่หมื่นเดียวนะ
ขณะเดียวกันเนี่ยแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าแม่ต้องขออนุญาตไปแจ้งความนะ
แม่ของขุนบอกว่าแม่ของคนเจ็บก็เลยบอกว่าทางแฟนของขุนเนี่ยเขาเลยแจ้งว่า
ก็แจ้งเลยเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยไปคุยแล้วสุดท้ายก็ติดต่อกันไม่ได้
ติดต่ออีกครั้งหนึ่งเหมือนกับมีเสียงของผู้หญิงที่เป็นผู้จัดการของขุน
แม่บอกนะ บอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกจะคุยด้วยเพราะดำน้ำอยู่
มันก็เลยเนี่ยฮะเขาเลยต้องมาแจ้งความ แล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เขาก็บอกว่าได้ค่ะแจ้งเลยค่ะ
บาทรวมหนึ่งหมื่นบาทค่ะคุณแม่ก็เลยบอกเขาว่าพี่ขอสองหมื่นได้ไหมโอนให้น้องมันไปเถอะ
น้องจะได้ไว้ใช้กินใช้จ่ายระหว่างที่หยุดงานค่ะ

เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่มาคุยเขาบอกหนูไม่อยากได้เงินแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ออกมายอมรับ

แล้วก็คุยกับผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นผู้หญิง

คือทางอาสาร่วมกระตันยูที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บตอนเกิดเหตุ
บอกว่าพอไปถึงเนี่ยสองฝ่ายเขาจอดรถเข้าข้างทางแล้วก็จากการคุยกันก็เขาก็ไม่ได้หนีอะไรใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง คือรถของขุนเนี่ยไม่มีประกันแล้วก็พรบขาดด้วย แต่เขายินดีจะชดใช้รับผิดชอบให้อะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ออกมาด้วยอันนี้เขาบอกนะบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะท่านผู้ชมครับ
ผู้จัดการส่วนตัวที่คุยกับแม่ในครั้งสุดท้ายที่บอกไม่สะดวกจะคุย
ดำน้ำอยู่เนี่ยชื่อคุณเปิ้ลนะฮะคุณเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของขุนเนี่ย
บอกกับเรานะครับบอกว่าเป็นคนคุยโทรศัพท์กับแม่ของคนเจ็บจริง
ตอนนั้นบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดกำลังจะไปดำน้ำอาจจะไม่สะดวก
ที่จะรับสาย ซึ่งพอกลับมาก็รีบโทรหาทันทีนะ แต่คุณแม่ไม่ได้
รับสายแล้วเรื่องมันก็เลยเหมือนกับยืดยาวมาถึงวันนี้ซึ่ง
วันนี้เนี่ย เขาก็ได้ไปคุยกันในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
ด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะเชื่อว่าที่คุณผู้ชมได้ติดตามผ่านรายการ
กระแสของพี่หนุ่มกัญชัยมันจะชัดเลยแล้วมันมีหลายประเด็น
ที่กลายเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องอะนะคะ คือทีมข่าวของเรา ครับ
ก็โทรคุยกับขุนชานนท์นะคือคุยทางโทรศัพท์นะคะคือขุนเขา
บอกกับเราแบบนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปถ่ายรายการที่แก่งกระจานมันไม่มีสัญญาณ อืม ไม่ได้ตามข่าว
เลยไม่ได้รับสายใครเลยเพิ่งจะรู้เนี่ยว่าตามหาตัวเขา
กันอยู่ เขาก็เลยบอกว่าวันนั้นน่ะคือเขาเอารถอีกคันไป
ขึ้นเขา จุดเกิดเหตุมันเป็นทางแยก ก็เลยเลี้ยวซ้าย แล้ว
น้องอะมาชนรถเขา ก็เลยจอดรถลงไปดูยกรถให้น้องเขา
แล้วก็ให้แฟนคุยแล้วก็ขับรถตามไปส่งกันที่คอนโดวัน
นั้นยังไม่ได้คุยกันเรื่องค่าเสียหายแต่ให้เบอร์ให้ถ่าย
บัตรประชาชนไปแล้ว เรื่องค่าเสียหายเนี่ยขุนบอกว่า อืม
ถ้าผิดจริงก็พร้อมจะรับผิดชอบ จุดเกิดเหตุมันเป็นทางเบี่ยง
เพื่อจะเข้าทางตรงมันเป็นจุดบอดก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
คือเอาอย่างนี้ตอนที่ขุนให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มอะเนาะ
ตอนแรกเลยเขาอาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปภาพว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เพราะว่ายังไม่ได้มีการนำเสนอผ่านสื่อเขาก็จะพูดประมาณว่า
เขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดอุบัติเหตุ
มันมืดมันมองไม่เห็นจริงจริงแต่ทนายความทนายเกิดผลบ้างเนาะ
ที่ไปออกรายการพี่หนุ่มทนายความบอกว่าคุณจะบอกว่าไม่เห็น
แล้วก็เพื่อจะบอกว่าคุณไม่ผิดอะมันไม่ได้เพราะว่าจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ
มันคือความประมาท มันคือความประมาทแล้วคุณก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว อืม
เพื่อขอสัญญาณไฟที่จะเลี้ยวด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือวันนี้เขาก็คุยกันในรายการพี่หนุ่มอะ
ขุนบอกว่าจะชดใช้ให้สองหมื่นบาท คือคู่กรณีเขาก็ขอแค่สองหมื่นนั่นแหละ
แต่พี่หนุ่มอธิบายในรายการเพราะว่าถามคนเจ็บใช่ไหมถามคุณแม่ของคนเจ็บด้วยว่า
ขอดูหน่อยซิว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปมีอะไรบ้างมันก็มีค่ารักษาพยาบาล
มีค่าที่ต้องไปหาหมออีกทีนึง แล้วก็มีค่าซ่อมรถจักรยานยนต์มัน สองหมื่นเก้าพัน กว่าๆก็เกือบเกือบสามหมื่นครับ
นี่ไม่รวมรักษาตัวต่อเนื่องอีกนะ ใช่ค่ะแล้วพี่หนุ่มก็เลยคุยกับขุนไงว่า
เนี่ยจริงแล้วค่าใช้จ่ายของเขามันสามหมื่นนะ คุณจะยังไงดีจะจ่ายสามหมื่นเลยไหมหรือยังไงดี
คุณบอกว่าขอต่อก็แล้วกันไอ้ประโยคนี้พี่อุ๋ยขอต่อก็แล้วกันขอจ่ายสองหมื่น
แต่แม่ของคนเจ็บเขายอมนะเขาบอกสองหมื่นก็ได้ก็เขาเรียกตั้งแต่ต้นแค่สองหมื่นเท่านั้นเอง
สองหมื่นก็สองหมื่นพี่หนุ่มเลยบอกงั้นพี่ให้อีกหมื่นนึงอะ
คือที่แรกพี่หนุ่มถามคุณแม่ว่าเอาแล้วแม่จะไปเอาที่ไหนอีกหมื่นนึง
แม่ก็ต้องไปหา เดี๋ยวแม่ก็ไปหาเองพี่หนุ่มก็เลยบอกอ่างั้นผมให้ผมจ่ายให้
และติดตามข่าวของช่องสามบอกพี่หนุ่มให้แล้วด้วยนะพี่อุ๋ยจ่ายเงินสดเรียบร้อยแล้วฮะ
เออให้เงินแล้วด้วยนะครับทีนี้ค่ะประเด็นปลายสายที่เป็นเสียงผู้หญิงที่ทางคุณแม่ของคนเจ็บบอกว่าพูดไม่ค่อยดีอะ
พูดไม่ค่อยดีเลยขุนบอกว่าอ๋อแฟนสาวเขาเองเขาเป็นคนพูดห้วนแบบนี้แหละ
ทางฝ่ายคู่กรณีก็เลยไม่พอใจมั้งส่วนที่คู่กรณีโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวแล้วบอกว่าดำน้ำอยู่เนี่ย
ขอแก้ข่าวหน่อยนะตอนแรกหาว่าขุนดำน้ำอยู่ติดธุระติดต่อไม่ได้ดำน้ำอยู่
แต่จริงแล้วเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะที่ดำน้ำอยู่นะ
แต่สุดท้ายเขาก็มีการขอโทษ ผู้เสียหายตัวคนเจ็บอะนะแล้วก็แม่ของคนเจ็บด้วยก็ขอโทษไปในรายการพี่หนุ่มแล้ว
อันนี้คือเคลียร์กันในรายการจบไปแล้วป่ะคะ?
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ไอ้พรบมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคอ
เวอร์ฮะสามหมื่นมันก็มีอยู่แล้วไงพี่ เออ ผมก็แก้อยู่ไปแล้วแหละ ค่ะค่ะ คือถ้าในส่วนที่ทางคู่กรณีเขาบอกว่า
ทางฝั่งเราคุยกับเขาไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราเราว่าไงบ้างเอ่ยคะ ก็น่าจะคุยดีนะครับ

คุณอยากพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องกระแสสังคมบ้างคะ
หลายคนก็มองว่าเออเป็นดาราแล้วแบบ
กลางบ้างไม่รับผิดชอบบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เดี๋ยวอีกสองวันน่าจะกลับไปกรุงเทพนะฮะ

ก็น่าจะเคลียร์กันที่โรงพักหรือว่าอะไรใดๆที่ไหนก็ได้
ก็คดีอยู่ที่สอนอหัวหมากนะฮะ

คือทางตำรวจบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางขุนเขาติดต่อมา

เขาจะรอเจอตัวเดี๋ยวจะเอาเงินสดมาให้เลยอีกสองถึงสามวันข้างหน้า
แล้วตัวเขายังติดใจอยู่ว่าโอ้โหแขนไม่ได้หักผิดรูป
ไปบอกแขนหักผิดรูปได้ยังไงอะไรประมาณอย่างนั้น

แล้วก็เรื่องพรบมอเตอร์ไซค์ก็คือเป็นพรบของน้องเขา

แต่ก็ไม่ควรจะต้องใช้พรบน้องเขาหรือเปล่าหรืออะไร
เพราะว่าพรบรถของคุณขุนมันขาดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

โอ้โหทำไมต่อกันไปต่อกันมาคือด้วยอาช่งอาชีพอะไรต่างนานา